นี้เอาจริงเป็นยุคของโลกโซเชียลแหละนะฮะ
หลายคนแจ้งเกิดกันข้ามคืนเลย
ลงคงลงคลิปแป๊บเดียวก็โด่งดังแล้วนะฮะ
แต่สมัยก่อนเนี่ยเขาดังกันยังไงนะฮะ
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมย้อนไปดู
นางเอกระดับซุปตาปัจจุบันนี้ใครจะไปรู้มาก่อนเนี่ยเป็นนางเอก เอ็ม วี วัยใสกันทั้งนั้นเลยนะจ๊ะจะมีใครบ้างไปเริ่มกันที่คนนี้เลยค่ะ
ก่อนที่สาวแพทย์เขาจะก้าวสู่วงการบันเทิงเป็นนางเอกเต็มตัวเนี่ย
ผลงานเขาหลากหลายบทบาทเลยนะคะ
แล้วก็ได้ขยบมาเป็นพิธีกรเป็นเจ้าแม่รีวิวทุกวันนี้
เมื่อก่อนเนี่ยเคยแจ้งเกิดจากการเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอ
คุณผู้ชมจำกันได้หรือเปล่าไปดูค่ะ

โหนี่เอฟซีตัวจริงนะเนี่ย

สาวซีริต้านี่บอกเลยว่าความสวยของเธอนี่โดดเด่นมาแต่ไหนแต่ไรนะคะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพี่หนุ่มนี่บอกเลยนะว่ามาแรงสุดนี่ซีริต้าจ้ะผมสั้นนะจ๊ะ

ถูกต้องค่ะเพลงของพี่หนุ่มตอนนั้นเนี่ยบอกเลยนะว่าดังมากมามาจุ๊บทีนึง
ทางด้านขวาคือสวยสง่าคือหน้าแทบไม่เปลี่ยน
ใช่ยุคนั้นน่ะยุคของศรีริต้าเขาเลยแหละ

นั่นคือใครอะเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
เพียงแค่ได้ยินเสียงเธอ ก็พอเป็นสุขใจ หลับตาลงครั้งใด ก็เห็นภาพเธอ อ่า นี่ใครนี่ใคร เก่งมากคุณผู้ชมนะคะ นี่คือผลงานของคุณเจนนี่นั่นเองกับ Only You เจ อาร์ วอย เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณ
ง Only You นะคะของนักร้องดูโอต่างวัยเจอาวอยเขินจังเลยอะสมัยก่อน
เราดูกันหน่อยนะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นั่นเองค่ะ ใช่แล้วคือสวยตั้งแต่เด็กนะคุณผู้ชมนะคะ เด็กตั้งแต่ไหนแต่ไร
แล้วก็เป็นการแจ้งเกิดนะคะทำให้เธอมีผลงานต่างมามากมายนะคะ
กระทั่งเธอได้เป็นนางเอกนะคะแล้วก็เป็นดาราที่โด่งดังจนถึงปัจจุบันค่ะ
ปิดท้ายอีกคนนึงละกันให้ดูนะคะคนนี้เซอร์ไพรส์เช่นเดียวกันนะคะ
น้องคิมคิมเบอรี่นะคะนางเอกหนึ่งเดียวที่เคยฝากผักฝากฝีมือผ่านผลงานมิวสิกวิดีโอใช่นะคะ
ชื่อเพลงนกหาฟ้านะคะของบ่าเวียสยามเมื่อสิบปีที่แล้วนี่ไงน้องคิม
นะคะหน้านางไม่ค่อยเปลี่ยนเลยใช่นะคะก็เรียกได้ว่านะคะ
ที่เราคัดมาวันนี้นะอดีตแกล้งทุกคนไม่ได้เลย
ลองเอารูปเราสามคนในอดีตมาย้อนมากลับมาดูปัจจุบันนี้สิโอ้โห
อย่าเรียกว่าแกงเลยค่ะของดิฉันงานวัดเลยค่ะ
งานวัดใช่ไหมคะดิฉันข้าวนอกนาเลยค่ะ